คุณผู้ชมครับตอนนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้
กับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนมากขึ้นครับ
จึงบอกว่าต้องมีการปฏิวัติกันใหม่ซะแล้วนะครับ
รวมทั้งทำให้เกิดประโยชน์ในเชิงการค้าเพิ่มมากขึ้นครับ
ในงานเสวนามเรื่องทิศทางอุตสาหกรรมไทยปี สองพันห้า
เขามองตรงกันครับว่าในวงการของธุรกิจตอนนี้
เริ่มมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมใหม่มาสู่ยุคดิจิทัลแล้ว
สังคมดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตในทุกเรื่องครับในประเทศไทย
แล้วก็มีโอกาสจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า
ให้มีความแข่งขันกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยแนะนำให้ปฏิวัติด้านระบบไอทีเข้ามาใช้พัฒนาสินค้าในภาคอุตสาหกรรม
แล้วก็การค้าให้มากขึ้นเพื่อแข่งขันในยุคดิจิทัล
เรื่องของ เอส เอ็ม อี นะครับกับ Startup นะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ดี

อะไรเลย แต่มีแพลตฟอร์มที่ดีนะครับสามารถที่จะทำธุรกิจค้าขายนะครับแล้วก็
หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีมันสมองเขียนซอฟต์แวร์ได้นะครับ เช่าคอมพิวเตอร์จาก Amazon นะครับ ขึ้นแอป บนระบบมือถือหรือบนระบบคอมพิวเตอร์ ก็เกิดธุรกิจใหม่ขึ้น และธุรกิจใหม่เหล่านี้เนี่ย
มันทำให้ธุรกิจเก่าเนี่ย นะครับ

หรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงอย่างมาก
นายสุประชัยเขามองว่าธุรกิจของไทยจะประสบความสำเร็จได้
เพื่อดึงข้อมูลแล้วก็แบบเรียลไทม์และโปร่งใส